กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับอบจมหาสนุกนะครับ
และช่วงนี้คือช่วงขอตอบ

เราจะมีทั้งหมดสามคำถามด้วยกันนะครับ
ที่พี่ยิ่งยงนะครับจะต้องตอบให้ได้
ทายให้ถูกนะครับผม
คุณคะเพื่อชิงเงินรางวัลนะพี่ยิ่งยง
เงินรางวัลเนี่ย มีถึง หนึ่งล้านบาท
เยอะไป หนึ่งหมื่นบาทค่ะ

จะถามผมเกี่ยวกับจังหวัดกาญจนบุรี

พูดจริงๆถ้าไม่ใช่นามสกุลยอดบัวงามเนี่ย
อาจจะเป็นยอดกาญจนบุรีไปตั้งแต่เกิดแล้ว
เพราะว่ารู้ทุกพื้นที่รู้ทุกซอกทุกมุมทุกอนูของจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับ
ถามว่าตอบได้ทั้งหมดไหม

วันนี้เรามีกูรูสองท่านที่จะมาร่วมเล่นเกม
ท่านแรกนะครับเป็นตอหม้อสะพานนะครับ

ก่อนจะถึงคำถามที่หนึ่งเอาคำถามที่เก้าก่อนไหม

เป็นเรื่องของสะพานข้ามแม่น้ำ แคว แม่น้ำ แคว
คำถามนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ใช้สีเบอร์อะไรทา

เสาต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำแคว

ผมเป็นคนอยู่ในพื้นที่เมืองกาญเลย
ผมขอ ตอบเลย ถามพี่เขาดีกว่า มาเลย

พี่ตุ๋ยลองวิเคราะห์ดูว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ย
แควแควเนี่ย พี่เคยนับดูไหม
นับมาแล้วค่ะนับมาแล้วค่ะต้องรู้สิคะอยู่เมืองกาญ
ผมรู้ว่าพี่รู้แต่ผมก็ แกล้งถามไปงั้นน่ะ ค่ะ
และไอ้ใต้สะพานเนี่ย
มันเคยมีหอยมาเกาะไหม

จะอาศัยกูรูไหมคะกูรูกูรู

กูรูตอบ สิบห้า ต้นค่ะ

คนในพื้นที่เขาอาจจะสนิทกับสะพานมากกว่าผม

ผมก็ตอบว่า สิบห้า ครับ
เฉลยอยู่ในมือเรือนขวัญแล้ว

ครับ นาน เฮ้ย

ปิดตาเพื่อชิมอาหาร

จะให้พี่ยิ่งยงชิมนะว่าจานไหนคือเห็ดโคน
ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่
ขึ้นชื่อว่าเห็ดโคนเนี่ย มันอยู่ในความรู้สึกของพี่ อยู่ใน รสลิ้นของพี่ ทำไมคะ
เอาให้มันถูกดีกว่าอย่าพูดเยอะเมื่อกี้ก็สิบสี่
พี่ขวัญจัดการปิดตาให้พี่ยิ่งยง
หมายเลขหนึ่งจานแรกนะครับ
นี่ ชิมเลย
ชิมเลย เดี๋ยวมีคนตักป้อนน้องขวัญ

สอง ฐานที่สอง
แตง แตง

เราผัดมาเหมือนกันเลยนะ
เออสภาพอย่างเราให้เขาหอมบ้างเถอะ

อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบอย่าใจเย็นๆคิดก่อน

เห็ดโคนหรืออีกชื่อหนึ่งคือเห็ดปลวก
เป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรี
เพราะเป็นเห็ดหายากราคาแพง
มาดูกันดีกว่าครับว่าเมื่อเรานำเห็ดโคนดองมาผัด
โดยมีตัวหลอกเป็นเห็ดนางฟ้าและเห็ดเข็มทองผัด
คุณยิ่งยงกับกูรูทั้งสองเนี่ย
จะสามารถตอบคำถามนี้ได้หรือไม่

ลองถามแม่แม่อธิบายให้แม่ฟังว่าจานแรกมันเป็นเห็ดลักษณะไหน
อธิบายอย่าเปิดนะฮะห้ามเปิดนะฮะ

จานที่หนึ่งเนี่ยมันมันนิ่มๆอะมันไม่

เล็กเล็ก เล็ก เล็กเล็ก ถ้าเล็กเล็กเล็กเล็ก
จะมีเห็ดเห็ดเอ่อเห็ดเข็มทอง

อันนี้อันนี้ก็เป็นเห็ดที่การมันแข็ง

เคี้ยวเหรอพี่เคี้ยวแล้วมันจะหนุบหนุบไหม หนุบ
หนึบแต่ว่าผมจำได้ว่าเห็ดโคนเนี่ย

พอกินไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นตรงโคนมันอะมันจะมีโคน

หรือใหญ่ออกมานิด ๆนะ อ๋อ อันนี้ มีส่วนนะ
คุณแม่คะ ก็น่าจะสามสองสองกับสาม หนึ่งตัดได้เลย ใช่ใช่สองกับสาม แต่ผมมั่นใจว่าสามเพราะอะไร
เพราะว่าตรงโคนมันเนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือน

หมายเลขสามค่อยๆนะ

ใช่หรือไม่ใช่นะครับ

ไม่ใช่นะครับ ตอบผิด เหมือนเห็ดนางฟ้า ไม่
ใช่นะครับ อันนี้อันนี้
พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ย นี่ โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย เนี่ยเห็ดโก โอ้

คนชิมกับคนเห็นนี่มันต่างกันเลย
พี่พี่ยงไปดูโดนอันอื่นด้วยไง
ใช่ใช่ ใช่ แต่ว่า

ไม่ใช่หากินง่ายๆที่สำคัญราคากิโลละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะคะคุณ
ในช่วง ในช่วงที่แพงๆช่วงพีคๆช่วง แพงขนาดนี้เหรอ
อย่างนี้ผมแนะนำให้พี่น้องชาวเมืองกาญจน์ปลูกเห็ดโคนทั้งประเทศครับ
ทดลองกันมานักต่อนักแล้วเห็ดชนิดนี้เกิดขึ้นจากปลวก ปลวก
ปลวก ดังนั้นให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ห้ามฆ่าปลวกครับ
บ้านใครมีปลวกเก็บเอาไว้ครับให้มันกินบ้านเราเดี๋ยวเห็ดโคนจะขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมือง
น่าเสียดายอ้าวไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกข้อไว้แก้ตัวทำให้ได้นะ
ข้อที่สามเป็นเรื่องของอะไรนั้นนะครับเรามีภาพให้ดูใช่หรือไม่

เมื่อเห็นภาพแล้วทายซิว่าภาพเนี่ยคือปลาอะไร
ปลาอะไรในภาพที่คุณเห็นพร้อมแล้ว เปิดครับ
น่าจะเป็นปลา ตาแดงๆปากใหญ่ ตาแดง ๆแล้วมันมีเหมือนเหมือนหนวดเล็กๆ เหมือนหนวดเล็กๆตรงปลาย
หนึ่งอะ ข้างละอัน แล้วปลานี่มีเหงือก เอออัน เออ
มีปลาก็มีเหงือกทุกปลาแหละ

อ้าวหมด เวลา หมดเวลาตัว ยาวๆ
เอาลองอธิบายให้แม่ฟังแม่เชิญฮะ

บอกแค่นี้เราก็รู้แล้วพี่ตุ๋ยค่ะเป็นปลาประจำจังหวัดกาญจนบุรี

ใจนี้คิดว่าเป็นปลาอะไร

ถ้าตอบไม่ถูกเนี่ยผิดกันทั้งจังหวัดเลยนะ
มั่นใจไหมพี่น้องมั่นใจไหมปลายี่สง
ปลาตัวนี้ชื่อปลาอะไร
ปลายี่กบ

ถ้าตอบผิดทั้งหมดนะครับ
ยกเว้นพิธีกรให้เดินเท้าไปจังหวัดอุทัยได้เลยนะฮะ พร้อม

เคยมีชุกชุมมากที่จังหวัดกาญจนบุรี
แต่ด้วยรสชาติเนื้อปลาที่อร้อยอร่อยล่ะครับ
ทำให้ถูกจับจนแทบจะศูนย์พัน
ปลายี่สกเนี่ยก็เลยต้องหนีขึ้นจากน้ำไปอยู่บนเสาไฟฟ้าทั่วเมืองนั่นเองล่ะครับ

ทางเทศบาลต่างหากล่ะครับที่เขานำปลายี่สก
ปลาประจำจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมาประดับตามเสาไฟฟ้านั่นเองล่ะครับ

เก่งมากนะฮะโอ้โห
คำถามนี้ตอบไปถูกต้องนะคะรับรางวัลเงินไป สี่พัน บาท
รวมแล้วรวมแล้วอบ จนี้รับเงินไป รวมแล้ว เจ็ดพัน บาท

ถือว่ากูรูช่วยได้เยอะนะฮะเพราะว่าเป็นคนท้องถิ่น
แล้วพี่ยงก็มาบ่อยก็ถือว่าอธิบายได้ดี
เอาละครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าขอชิม
อบจ.